คุณผู้ชมมาดูเรื่องราวความแปลกจากภูมิปัญญาของชาวบ้านในจังหวัดพยาวกันหน่อย
เวลาปวดฟันเนี่ยจะไปหาหมอฟันเนี่ยกลัวไหม?

แต่ว่าไม่ต้องไปหาหมอฟันแล้วค่ะ
เพราะว่าเรามีนวัตกรรมภูมิปัญญาชาวบ้านในการแก้อาการปวดฟันมาให้ดูกัน

เขามีการโพสต์แชร์กันทั่วโลกออนไลน์เลยนะ
ผู้สื่อข่าวในจังหวัดพยาวของเราก็ตามบุกไปดูให้เห็นกับตาเลยว่าเรื่องนี้จริงเท็จยังไงบ้าง
ไปที่บ้านของนางสร้อยจันชมพูอายุห้าสิบปีนะคะ
ที่ชาวบ้านเขาเรียกกันว่าหมอสร้อย
บ้านนี้อยู่ที่หมู่เก้าบ้านห้วยทรายเลื่อนตำบลสันโค้งอำเภอดอกคำใต้
ใช้วิธีการรักษาคนปวดฟันได้ทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่มากว่ายี่สิบปีแล้ว
ด้วยวิธีการใช้สมุนไพรอู่หู

สมุนไพรอูหู โอ้โหไม่ใช่สมุนไพรโอ้โหอย่างนี้นะคะ คือ
แต่มันคือการรมควันเข้าที่หูคุณดูภาพประกอบไปด้วยถูกต้องนี่แหละค่ะ ฟันยังไงอะคุณ
เดี๋ยวจะเล่าวิธีการขั้นตอนให้ฟังเริ่มจากการเตรียมอุปกรณ์เตาเผาถ่านกันก่อน
แล้วก็เอาแผ่นถาดดินลักษณะกลมประมาณสิบชิ้นเนี่ยนะคุณ
แบบนี้เดี๋ยวเราดูภาพตามไปด้วยนะคะเผาไฟให้มันร้อนแดงก่อน
แล้วก็เอาไปวางไว้บนก้อนหินในกะละมัง ก่อนที่จะใส่สมุนไพรแล้วก็น้ำมันมะพร้าว
สมลงไปในแผ่นถาดดินที่ร้อนจนมันเริ่มที่จะมีควันออกมา
เขาที่รูหูนำมาครอบบนแผ่นดินอันนั้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ปวดฟันน่ะ ใช่ค่ะเอา ไปฟังกันดูดี กว่าว่า มันได้ผลจริงๆหรือเปล่า โอ้เหรอ แล้ว เป็นยังไง ไปลองฟังดูหน่อย อืม เจ้ามันเจ็บแล้วมันนอนรับบ่ได้เลยนะเจ้า เจ้าก็มาอูนะ มาวันนั้นก็มาขออูติป้านี่ ปวดหนักเนี่ยนอนบ่รับ ออกมานักก็ตัว เขี้ยว เจ้า ที่แรกก็บ่ออกแต่เจ้าสองธาตุสามธาตุนี่บ่ออกแต่เจ้า อันนี้มันออกกำสามกำสี่กำนี่ถึงตัวแดงตัวขาว
ตัวสีน้ำตาลนะเจ้ามันแก่เนาะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นภูมิปัญญาของหมอชาวบ้านนะคะเป็นภูมิปัญญาพื้นบ้านนะคุณผู้ชม
แต่ว่ามันก็ยังคงค้านสายตากับแพทย์แผนปัจจุบันอยู่ดี ก็นั่นน่ะสิ นี่คือความเชื่อส่วนบุคคลนะคุณผู้ชมค่ะ
อย่าเพิ่งไปทำตามแต่อย่างใดไม่แนะนำนะฮะอันนี้เรานำเสนอให้ดูว่าเขามีการแชร์กันในโลกโซเชียล
แล้วก็พูดถึงมากว่าการเอาควันอู่หูเนี่ยมันช่วย แก้อาการปวดฟันได้จริงๆเหรออ้าวไปฟังกันดูอีกครั้งหนึ่งดีกว่าค่ะ จ่อหูนี่แหละ
คือการรักษาด้วยวิธีนี้นะคุณผู้ชมค่ะยังไม่มีทางการแพทย์รับรองว่าปลอดภัยจริง ๆ หรือเปล่า ร้อย เปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า ครับ
หรือว่ายังไงก็แล้วแต่แหละแต่ว่ามันก็เป็นความเชื่อที่สืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณการของชาวล้านนาเขา
อย่าลืมย้ำอีกครั้งใช้วิจารณญาณด้วย

อย่าลอกเลียนแบบอย่าทำกันเอง
คุณหมอพื้นบ้านเขายืนยันแล้วนี่ก็ว่าส่วนใหญ่ก็หาย

ปวดฟงปวดฟันมาจ่อหูเลยนะก็หายแล้ว

ไม่ใช่ ไม่ขนาดนั้นเขาเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านจริง
แต่ว่าเราก็ไม่ได้แนะนำว่าให้ทำตาม
คือมันอาจจะเกี่ยวข้องกันได้ตรงที่ว่า
หูตาคอจมูกปากมันเชื่อมโยงกันได้ถูกไหม
มันอาจจะเกี่ยวก็ได้สมุนไพรลงมาช่องปลา
มารักษาด้วยสมุนไพรอย่างนี้นะ
แต่ก็เป็นเรื่องทึ่งเรื่องแปลกที่แบบ
ไม่ค่อยได้เจอกันแบบนี้นะคะคุณผู้ชม